คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอคลิป
ที่เป็นทีมนักแสดงบรอดเวย์เนี่ยเขาจะเดินทางขึ้นเครื่องบินกลับ
แต่ว่าเครื่องบินดีเลย์ก็ร้องเพลงกันกลางสนามบินเลยเป็นการฆ่าเวลา
คราวนี้มาอีกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ทีมนักแสดงบรอดเวย์นะคะ
แต่ว่าเป็นทีมบัลเล่ค่ะ
เป็นคณะนักบัลเล่เครื่องบินดีเลเหมือนกัน
เอาไปดูการเข้าเวลาของทีมนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้คนที่สนามบินที่กว่างโจนี่ก็ต้องบอกเลยว่าโชคดีไปเลยนะ
ได้ดูการแสดงบัลเล่แบบสดเลยนะคะ
ของกลุ่มนักเต้นคณะปักกิ่งแดนซ์

เป็นการแสดงบัลเล่แบบเต้นสดไปตามเสียงเพลง

ไม่มีแบบแผนของลักษณะท่าที่แน่นอน
คืออย่างที่บอกเบื่อไงเครื่องบินดีเลยให้ทำยังไงล่ะ
ลุกเลยค่ะลุกขึ้นมาเต้นสร้างบรรยากาศในสนามบินให้คึกคัก

เพราะว่าสนามบินเครื่องบินเนี่ยดีเลตั้งห้าชั่วโมง
ฝนตกหนักทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วล่ะ
หวังหยวนหยวนหัวหน้าทีมเต้นบอกเลยนะคะว่า
การแสดงโชว์บัลเล่สดอย่างกระทันหันครั้งนี้เนี่ย
เป็นการแสดงเพื่อสร้างความสนุกสนานให้แก่คนดูมากกว่าโชว์การแสดง

คนที่ได้เห็นก็เป็นแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ยแก๊งนี้
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกสู่โลกออนไลน์
ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ
ล่าสุดบนเว็บไซต์เว้ยป๋อก็มียอดผู้เข้าชมแล้วมากกว่า สิบ ล้านคน
ซึ่งทุกคนที่เข้ามาดูก็แสดงความคิดเห็นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
บางคนก็บอกว่าสร้างความบันเทิงที่ตลกไปอีกแบบ
ถ้าไม่รบกวนคนอื่นจนเกินไปก็โอเค
บางคนก็บอกว่านี่คือการแสดงที่เต็มไปด้วยพลังบวก
และความมีชีวิตชีวาของเหล่าคนหนุ่มสาวนั่นเอง
ไม่มีใครบ่นนะว่าไปยืนอยู่บนทางเลื่อน
แล้วก็จะไปเกะกะขวางทางเพราะมันเพลินตา
ใช่จะบอกว่าเพลินขนาดเราดูเรายังเพลินเลยนะ
เพลินตาสวยงาม น่ารัก
ชั่วโมงเล่นกันไปเลยค่ะห้าชั่วโมงเอาเลยค่ะ